สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาติดตามการฟ้องร้องในคดีช่อโกงนะคะ
ซึ่งผู้ที่ถูกฟ้องร้องไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นตำนานหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ
ที่ถูกผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกแม่นกน้อยอุไรพรช่อกง
หลังจากที่มีการทำสัญญายืมโฉนดที่ดินจำนวน สามสิบสาม ไร่ มูลค่าเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท
เพื่อไปจำนองกับนายหน้าเจ้าหนี้นอกระบบเพื่อขอกู้เงินสามล้านแปดแสนบาทแค่สองเดือน
เพื่อนำมาเปิดวงเดินสายแสดงแต่ผ่านมาเกือบสามปียังไม่ได้รับโฉนดคืน
ล่าสุดแม่นกน้อยได้ติดต่อจะคืนเงินจึงต้องเดินทางกลับจากอเมริกา
แต่ล่าสุดก็ปิ๋วอีกแล้วแล้วก็ติดต่อไม่ได้จึงมาแจ้งความดำเนินคดีกับหมอลำคนดัง
ส่วนความคืบหน้าคดีตำรวจได้รับแจ้งและสอบปากคำนางสุดารัฐผู้เสียหายเอาไว้แล้ว
และจะเรียกพยานมาสอบสวนปากคำพร้อมกับสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานที่ผู้ถูกกล่าวหาบ่ายเบี่ยงในการคืนเงินว่าเข้าข่ายฉ้อโกงหรือไม่นะคะ
โดยผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ติดต่อไปหาแม่นกน้อยอุไรพรปรากฏว่าปิดเครื่อง จึงไม่สามารถติดต่อได้ ค่ะ
อีกทั้งในช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูฝนเขาก็พักวงดนตรีไม่มีการเดินสายแสดงแต่อย่างใดนะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่ายังติดต่อแม่นกน้อยอุไรพรไม่ได้
ก็เลยยังต้องรอกันก่อนนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีนี้จะกลายเป็นคดีช่อกงจริงหรือเปล่านะคะคือต้องรออีกฝั่งหนึ่ง
ถูกต้องแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามที่จะติดต่อไปหาแม่นกน้อยแต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้
แถมช่วงนี้ก็ยังอยู่ในฤดูฝนเขาก็ไม่มีการเดินสายแสดง
พักผ่อนอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ไปได้โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานอาจจะปิดไปก่อนอะไรแบบนี้
เดี๋ยวต้องรอติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ